ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นหน้าเห็นตาคุณแม่ลูกสี่บ่อยขึ้น

คุณผู้ชมค่ะนี่คัมแบ็คกลับมาอีกครั้งในรอบสิบสี่ปี
คือห่างหายจากจอเงินไปนานมาก

แต่ว่าคราวนี้มาเจอกันอีกทีโอ้โห
เต้นไม่เบาเลยค่ะกับคุณแม่ลูกสี่

หวนกลับมารับงานแสดงผ่านจอเงินอีกครั้ง

ซึ่งภาพยนตร์ที่สาวพลอยกลับมารับในครั้งนี้ก็คือ

ในงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องนี้
พลอยก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะว่า

แล้วก็เลือกให้มารับบทบาทในเรื่องนี้

ให้กับการเลี้ยงดูลูกทั้งสี่คนเนาะ

ใช้ชีวิตบินไปบินมากรุงเทพเชียงใหม่

ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วหรือเปล่า

ประกาศณตรงนี้เลย

ยังไม่ลาวงการบันเทิงค่ะ
ผู้จัดท่านใดสนใจติดต่อได้ค่ะ เรื่องล่าสุดคือสวยลากไส้เมื่อน่าจะแบบสิบสี่ปีอะไรอย่างงี้ ไม่ได้เล่นหนังเลยก็ประมาณสิบสี่ได้ประมาณนั้น

ถ้างานยังมีคนจ้างรู้สึกว่า
โอเคเราให้โอกาสเราอะไรอย่างนี้